ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
โดยโคชโตยศิริษักยอดญาติไทย
ก็อาจจะใช้แผนเดิมในการลุยศึกชัยหน้าครับนะครับ

ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ
ที่ประเทศจีนเนี่ยไทยก็จะประเดิมสนามนะครับ
เจอกับทีมชาติจีนเจ้าภาพแล้วแหละในนัดแรกก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม

แบบที่พี่อาร์มบอกไปนะคะเพราะว่าศักยภาพของนักเตะชุดนี้
เหมาะสมกับระบบนี้นี่แหละส่วนตำแหน่งผู้เล่นก็ขึ้นอยู่กับว่า
ใครที่พร้อมก็จะได้ลงสนามและทุกคนมีโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ท

เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าผู้เล่นของทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ย
พอตัดรายชื่อออกมาแล้วจะมีใครกันบ้างแล้วใครจะได้ลงสนามนะครับ
เพราะว่ารายการนี้ติดตามได้กับทางไทยรัฐทีวี
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี่แหละครับจะถ่ายทอดสดให้แฟนได้รับชมนะครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับกากบาทมาร์คเอาไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ติดตามกันนะครับไทยจะเจอกับจีนจะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่หกโมงเย็นเลยนะ
ติดตามกันให้ได้แล้วก็เกมจะคิกออฟในช่วงเวลาสักหกโมงครึ่ง หกโมงสามสิบห้า ประมาณนั้นครับ
ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับถ้าหากไทยชิงอันดับที่สามก็คือแพ้ในเกมแรกเนี่ย
ไปชิงที่สามก็จะถ่ายทอดสดในเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที
แต่ถ้าชนะจีนในวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าก็จะเข้าชิงนะครับ
จะได้ทำการถ่ายทอดสดในรอบชิงชนะเลิศในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้า นาทีครับ
ก็ติดตามกันได้นะครับตามรุ้นตามเชียร์กับทางไทยรัฐทีวีนี่แหละครับ